มาดูเรื่องของโครงการเราชนะบ้าง
อันนี้คือพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าดีสำหรับเขาเลย
เพราะว่าคือมีคนออกมาจ่ายกันเยอะแยะเนี่ย

แต่เขาบอกว่าทำไมไอ้เงินที่จะกลับมาเนี่ย

คือบางคนสายป่านสั้น
บางคนเงินต่อเงินทุนต่อทุนวันต่อวัน
คราวนี้ถ้าเงินโอนกลับมาช้าเนี่ย

เอาล่ะที่นี่ที่ตลาดทุ่งเจริญครับคุณผู้ชมครับ

มีประชาชนที่ได้รับสิทธิโครงการเราชนะนะครับ

ซื้อของกินอาหารผักผลไม้
ของใช้สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยนะฮะ
ขายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยจ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์นี่แหละนะฮะ

บางร้านเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเราชนะแล้วก็คนละครึ่งด้วยอย่างพ่อค้าขายปลาเผาเนี่ยเขาเล่าบอกว่าก่อนหน้าค่ะ
นี้นะก็ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้านี่แหละนะครับ ก็พยายามที่จะสู้เรื่อยมา

ยอดขายมันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ประชาชนกล้าจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นแล้วก็ซื้อเยอะกว่าเดิมซะด้วย
แล้วก็ถือว่าเป็นการเยียวยาพ่อค้าแม่ค้า

อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปนะฮะ
ค่ะ ต่อเนื่องเลยค่ะอีกหนึ่งที่ที่จะพาไปดูนะคะ
บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยนะคะ
ที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่ามีประชาชนไปซื้อเนื้อหมูเยอะเลยนะคะ
เนื้อหมูราคาประหยัดในโครงการหมูทองฟ้าลดราคาช่วยประชาชนค่ะ
ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเขาจัดมาขายให้นะคะ
ราคาหมูที่นี่ถูกกว่าราคาหมูตามท้องตลาด
ถูกกว่า ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท
อย่างเนื้อแดงกิโลกรัมละ ร้อยห้าสิบ บาท
หมูสามชั้นกิโลกรัมละร้อยสามสิบบาท
กระดูกอ่อนซี่โครงกิโลกรัมละ๑๖๐บาท
นอกจากจะขายราคาถูกแล้วนะคะ
ประชาชนบอกว่าพอใช้สิทธิ์ไอ้โครงการเราชนะ
หรือว่าโครงการคนละครึ่งได้เนี่ยเออมันก็ดีนะ
ฝากคนที่เป็นลูกค้าที่ไปใช้บริการก็ประหยัดค่าใช้จ่าย
ส่วนด้านพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ขายของได้
เพราะคนรู้สึกว่าได้ซื้อในราคาที่ถูกลงก็ขายได้มากขึ้น

เห็นไหมว่าพอคนเขามีเงินในกระเป๋า

ทำยังไงให้คนมีเงินแบบยั่งยืนถาวร
ไม่ใช่แค่การแจกเอาง่ายนะฮะ
ทีนี้ไปดูแผงอาหาร
อยู่ที่บนถนนเรียบชายทะเลหน้าอ่าวประจวบนะเทศบาลเมือง
ประจวบคิริขันกันหน่อยคุณผู้ชมนะฮะ
เขาบอกว่าที่นี่มีแผงขายอาหารช่วงเย็นมากกว่า ห้าสิบ ร้านค้า

โครงการเราชนะคนละครึ่งเนี่ยโอ้มันดีนะ

ปัญหาที่ไปตกกับพ่อค้าแม่ค้าเพราะอะไร
พอคนจ่ายเงินผ่านแอปเป่าตังค
ก็เห็นตัวเลขแล้วนะว่ามันมีตัวเลขเกิดขึ้น

แล้วจะเอาเงินไปซื้อของมาขายต่อยังไง

ไปยืมหนี้มาเป็นหนี้นอกระบบอีก

หลาย ๆ เรื่อง เช่น เงินเข้าช้า เงินทุนหมุนเวียนของร้านค้าไม่เพียงพอในแต่ละวันอะไรเงี้ย
เงินเข้าช้ามากอย่างคนละครึ่งใช่ไหม
อันนั้นมันเป็นอันนั้นมันต้องเข้าอยู่แล้ว อ่าแล้วคราวนี้ ไอ้ส่วนที่เหลือที่เป็นเงินของรัฐบาลอีกห้าอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปเข้าอีกทีหนึ่งสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น นี้ถาม
ค้าเล็กน้อยที่ที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน บางทีมันรอเงินตรงนั้นไม่ไม่ไหว
มันก็จริงนะครับพี่เบิร์ต
นี่ไงร้านที่พี่ยกตัวอย่างไงคือร้านเล็กอะไรแบบนี้
เอาไปโคราชกันนะครับไปโคราชกันหน่อยนะครับ
ร้านไหนเข้าร่วมโครงการเราชนะล่ะโอ้โหลูกค้าไปกันแน่นเลย
แต่ร้านไหนไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยเขาบอกว่าขายไม่ค่อยได้ครับ
นายทองพักดีนอกเขาปลูกผักสวนครัวขายทั้งผักสลัดผักบุ้งจีนผักชีโหระพา
อีกหลายอย่างเลยครับเอาไปขายในตลาดสดพิมายเมืองใหม่
บอกว่าหลังจากมีโครงการเราชนะมานะขายผักแทบไม่ได้เลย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
ดูก่อนเลยมีป้ายหรือเปล่านะครับก็ไปไปอุดหนุน